คุณผู้ชมพามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขสังขระบุรีเนี่ย
เขาจะต้องออกไปตรวจสุขภาพให้กับชาวบ้าน

เหตุการณ์ระทึกให้ดูกันนะฮะ อืม
เปิดกุญแจรถเปิดกุญแจเลยเอาวินเอา
โอ้โหดูสิคะรถมันตะแคงแบบนี้เนี่ย
กลัวจังเลยมันจะไหลลงมา
นี่คือทุกคนก็ต้องเข้าไปเนี่ยนะคะ

คือเกือบเอาชีวิตเข้าแลกแล้วกับคุณหมอชายขอบ

ทุกคนในเหตุการณ์ก็ตกออกตกใจรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือนะฮะ

ทางด้าน ทางคุณสมชายทองผาภูมิพรทวีเนี่ยถ่ายเอาไว้
แล้วก็เอามาลงในเฟซบุ๊กมีข้อความค่ะ
บอกว่าเปิดคลิปดูแล้วน่าเห็นใจ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขสังขระบุรี

ต้องให้ชาวบ้านมีสุขภาพพลานามัยที่ดี
หมอชายขอบไม่ใช่เพียงแต่ฉีดยา

เพื่อเข้าถึงการรักษาชาวบ้านให้มีสุขภาพที่ดีกลางป่า
ทุ่งใหญ่นะเรสวนมรดกโลก
หลังจากที่ฟ้ากระหน่ำฝนติดต่อกันไม่หยุดห้าวัน
เกือบจะเอาชีวิตยี่สิบนาย
สาธารณสุขสังขระบุรีเกือบไม่รอด
เหตุรถพลิกคว่ำกลางป่า

ข้อความที่โพสต์ไว้ยังไม่หมดนะฮะ
ยังมีเขียนต่อว่าส่งกำลังใจให้กับกัปตันทีมหมอจาง

อำเภอที่ห่างไกลจากจังหวัดสามร้อยกว่ากิโลเมตร

แต่ก็ทำงานให้เต็มที่ครับ
ใช่ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ย
คนแชร์กันเพียบเลยจริงคุณผู้ชมค่ะ
หลายพันมีคนมาแสดงความเห็นใจ
มาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ซึ่งดิฉันก็เข้าไปดูข้อความ
ทุกคนส่งกำลังใจให้กับทีมหมอ
แล้วบอกว่าสุดยอดมากอยากให้ทุกคนปลอดภัย
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถาม
ดรสุภกรสุขประสิทธิ์หรือว่าหมอจาง
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ช่วงที่ทีมงานของคุณหมอประมาณยี่สิบกว่าคน
เดินทางลงมาจากหมู่บ้านที่ไล่ป้า

แล้วก็หมู่บ้านสารวะที่ตำบลไล่โว่

คือหมู่บ้านนี้เขาอยู่ห่างไกลค่ะ
ทีมหมอจางไปตรวจสุขภาพเด็กไปตรวจสุขภาพชาวบ้านบนเขา
โครงการพัฒนาชุมชนในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
ทีนี้รถลงเขามาสามคัน
คันที่สี่เนี่ยมันติดหล่มติดโครนแบบนี้ค่ะ
แล้วก็พลิกตะแคงคว่ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ทุกคนรีบเข้าไปช่วยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็การเดินทางเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านระยะทางยี่สิบกิโลเมตร
คุณผู้ชมลองนึกดูต่อให้เป็นทางเรียบ
มันก็แป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงถูกไหมคะ
แต่เนี่ยทีมหมอจางใช้เวลาเดินทาง ยี่สิบ กิโลเมตร
ใช้เวลานานเท่าไหร่รู้ไหมคุณสองวัน
เพราะว่าถนนหนทางที่อยู่ในป่าในเขาหน้าฝนด้วย
ทางมันก็จะลำบากมันเละไปหมดเลยค่ะ
จางบอกว่าอีกเดือนกว่าผมจะเกษียณแล้ว
ผมอยากจะทุ่มเททำงานพัฒนาชุมชนให้เต็มที่
เพราะว่าผมผูกพันกับคนในชุมชน
อยู่ในพื้นที่นี้มาเกือบจะสามสิบปีแล้ว
นี่หมอจางเป็นหมอที่นี่มา ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
แล้วก็วันนี้ตัวผมรวมถึงทีมงาน
เดี๋ยวจะไปกู้รถยนต์คันนี้รถคันนี้ที่มันจอดคาพลิกคว่ำอยู่ในป่าเนี่ย
ออกมาน่าจะใช้เวลาครึ่งวันกว่าจะนำรถออกมาได้นะคะ ครับ
เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นให้กำลังใจนะทีมแพทย์ทีมคุณหมอ
ทีมคุณครูด้วยที่ต้องลุยขึ้นพื้นที่แบบนี้นะครับ